พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พิเศษตรงที่มีการสร้างสระอโนดาตมีสัตว์หิมพานแล้วก็มีสัตว์ผสม
อยู่ที่บริเวณฐานโดยรอบทั้งสี่ทิศเปรียบเสมือนพระเมรุมาตรเป็นเขาพระสุเมน
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ผ่านจากรายงานค่ะ
ประติมากรรมรอบพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณฐานทั้งสี่ทิศจะประกอบไปด้วยสัตว์หิมพานต์และสัตว์ผสมที่อยู่ในสระอโนดาต
โดยยึดหลักตามความเชื่อไตรภูมิจักรวาล ซึ่งเปรียบพระเมรุมาตรดุจเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลาง
ล้อมรอบด้วยเขาสัตบริพันธ์และสิงสาราสัตว์นานาชนิด
นายสมชายบุญประเสริฐช่างปั้นปูนสดเมืองเพชรบุรีผู้ปั้นสัตว์หิมพานต์และสัตว์ผสม
ใช้เทคนิคการปั้นปูนสดแบบโบราณ ปั้นสัตว์หิมพานต์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว
จะเป็นงานปูนปั้นนะปูนปั้นสดก็คือหมายถึงว่า ปั้นชิ้นกันชิ้นต่อชิ้น
เสร็จก็คือสมบูรณ์เลยไม่มีการเอาไปทำพิมพ์เป็นหล่อเป็นอะไร
ก็คือจบเลยพร้อมที่จะลงสีได้เลยครับ
ที่ตัวเป็นนกหัวเป็นครุฑมีปีกกลางหลังความสูงกว่าหนึ่งเมตร
เป็นหนึ่งในสัตว์หิมพานที่จะประดับอยู่ภายในสระอโนดาต
บริเวณฐานรอบพระเมรุมาตรโดยสื่อถึงความสง่างาม
ขณะที่ประติมากรรมหลักอย่างสิงห์ที่จะตั้งอยู่ในสระอโนดาต
ทางทิศตะวันออกของพระเมรุมาตรแสดงถึงความทรงพลังและสง่างาม
ในครั้งนี้สิงห์จะสวมชฎาที่หัวแทนความหมายคือเป็นทหารของพระราชา
ซึ่งทุกคนก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำงานออกมาเพื่อ สนองพระ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
อย่างหาที่สุดไม่ได้ก็มีความภาคภูมิใจ
แล้วก็จะทำงานให้เต็มที่เต็มความสามารถ ทุกท่านครับ
นอกจากงานประติมากรรมหลักอย่างม้า โค สิงห์ ยังมีกลุ่มสัตว์ผสม
เช่นกลุ่มหงส์กินรี และกลุ่มนกที่จะต้องอยู่ในสระอโนดาต
ขณะที่สระอโนดาตต้นแบบได้จำลองให้เห็นภาพเมื่อสัตว์หิมพานต์ไปประดับอยู่ในตำแหน่งต่างๆทั้งสี่ทิศ
พร้อมการจัดวางท่าทางของสัตว์แต่ละชนิดอย่างลงตัว
ในส่วนทิศเหนือของพระเมรุมาตรจะเป็นประติมากรรมช้างสิบตระกูล
ซึ่งเป็นสัตว์หิมพานและสัตว์ผสมกว่า สามสิบ ตัว
ปั้นโดยช่างจากวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์
ประติมากรรมช้างสิบตระกูลเป็นการปั้นต้นแบบดินน้ำมันด้านในเป็นโฟม
จากนั้นจะถอดพิมพ์และหล่อชิ้นงานไฟเบอร์กลาสและลงสีให้ถูกต้องตามตำราคชลักษณ์
เพื่อให้ช้างทุกตัวมีความสวยงามและสมจริง
ในช้างสิบตระกูลเนี่ยจะอยู่ในหมวดพรมพงอย่างที่บอกไว้เบื้องต้นนะครับ
แต่ว่าจะเอาโฆษลักษณ์อย่างของอิสวนพงศ์อย่างของอัคนีพงศ์
ซึ่งมีรูปแบบของกายวิภาคช้างไม่ที่แตกต่างกันเข้ามาใส่ด้วยนะครับ
ทำให้มีลักษณะของกายวิภาคช้างแตกต่างกัน
แล้วก็นำจินตนาการบางส่วนของเราที่ที่ อยู่ในกรอบของรูปแบบของโคชลาเข้ามาใส่ เบื้องต้นนะครับ
พญาฉัตรทันที่เป็น หมวดแรกเลยเนี่ยตัวที่ที่มีกำลังมากที่สุดเนี่ย
ก็จะเป็นลักษณะสีเงินยวง อุโบสถจะเป็นสีทองอะไรเนี่ยครับ
มันจะแตกต่างด้วยสีแต่ว่ารูปแบบของคชลักษณ์เขาไม่ได้กล่าวถึง
เพราะฉะนั้นคือเราจะนำโฆษลักษณ์จากหมวดอื่นเข้ามาผสมผสานด้วย
เหล่าช่างปั้นสัตว์หิมพานล้วนบรรจงฝีมือ
รังสรรค์งานอย่างสุดความสามารถ
เพื่อให้ประติมากรรมสัตว์หิมพานในสระอโนดาต
และสัตว์ประจำทิศทั้งสี่ทิศทุกตัว
มีความสวยงามสมบูรณ์แบบและสมพระเกียรติ
ในหลวงรัชกาลที่เก้ามากที่สุด